เคยเสียตายที่สุดเพราะว่านัดจริงไหมคะ?
ผู้ชายดึงขาหนูไปแบบฟูบอย่างนี้เลย

ใจกูแบบเอาแล้ว
เคยหนักสุดเคยแบบไงที่แบบว่าพิษดารล้านโลกมาก

ความแล้วโปะหน้ากูกูไม่อะไรกูเริ่มแบบ

กีฬาสีอะข่าวมาก
ขนตรงขนตากูเป็นกองแบบลืมไม่ได้เลย

แต่ถ้าเป็นหมาเป็นลาบเป็นก้อย
อีดอกเอ้ย
มันเลียมาตั้งแต่หน้าประตูบ้านเลย

หนูเชิดเลยหน้าหุ่นสับ
ทำมาขนาดนี้ดอกหิวกูหน่อย
นี่คือเป็นการหาประสบการณ์ใหม่แล้วยังไงอะลน

อะไรวะ

เจอลูกสาวแล้วน้องมิกนี่

ใครมาถึงก่อน ใครมาถึงก่อน
เราไง

รุ่นน้องต้องถามรุ่นพี่ด้วยซ้ำ ไม่แต่

เธอแบบมันผ่านผู้ชายมาตั้งแต่แบบยุคแปดศูนย์

การแบบพูดได้พูดง่ายก็คือการมีเซ็กอะ

มาเลยแม่คาเฟ่ที่นี่เขาก็จะมีแบบ

Signature ความเก๋ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนม

แล้วมันจะรู้สึกว่าแบบอุ๊ยน่าเกลียดจังเลย

ชีวิตนะคะ เขา ถือเคส อ้าวตาย ละ
อันนี้คือเป็นไอ้นี่รสชาติเลิศเลยนะเน้นหวานหวาน
ห้ามเอาอวัยวะเพศจุ่มอาหารด้วย

ฟังนะในหัวเราอะเราพยายามอธิบายคือจะมี ทาสกับนาย

มันอยู่ที่แบบว่าเครื่องของเล่น

เวลาทำก็ไม่ได้ดีกว่าการที่ก้มไปเมื่อกี้เท่าไหร่
เข้าใจไหม คือจะกินเออ

อะไรเงี้ยเขาชอบเอาหัวกระแทกกระแทกเตียงอะไรเงี้ยก็ไม่รู้มารู้
รงๆอะไรเงี้ยอะแล้วของมิกล่ะ ที่สุดของหนูคือเขาชอบทาแป้ง เป็นการเอาแป้งทับอะแล้วค่อยแต่งหน้าเราแล้วเขามีอารมณ์ เขาสามารถเสร็จได้เลย ใช่ ใช่เจอกันเขาก็บอกว่านี่ก็ถามว่าทำยังไง แล้ว หรอ หา โดยไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์กันเลย
นางก็เลยบอกว่าก็ชอบแบบทาหน้าให้หน้าขาว
แล้วแม่คิดดูดิผิวหนูสินะ

ผู้ชายบอกว่ามีแป้งอะไรไหมที่ทาหน้าได้

แม่ใช่ป่ะจังหวะที่หนูลืมตามา

ตรงขนตากูเป็นกองแบบลืมไม่ได้เลย สำเร็จ แล้ววันนั้นเขาสำเร็จไหมคะ

มหัศจรรย์มาก ไม่ต้อง ไปแบบ

น่ารักมากเลยอะแม่แล้วแบบหนูก็แบบว่า

เขาบอกว่าจริงๆไม่ต้องมีเซ็กก็ได้เขาอยากแค่โดนทรมาน อ๋อ
แค่จับเขามัดแล้วแบบทำให้เขาเสร็จอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
เขาให้เทียนหนูมาแล้วก็หยอกที่ตัวเขาเขาก็ค้างอ้าอะไรอย่างเงี้ย

ลองหยอกขาตัวเองเจ็บมากพี่ดอก
ก็อันนี้ต้องเตือนคนดูนะคะว่าการกระทำแบบนี้จริงแล้วมันก็เป็น

นี่คือเป็นการหาประสบการณ์ใหม่แล้วยังไงอะลน

ลอง อะอุ้ยอุ้ยแหละแสบจะตาย

คนละอย่างเลย
แล้วทุกวันนี้เรามีเซ็กอาทิตย์หนึ่งเท่าไหร่คะ

สองก็พอแล้วป้าเอาคือจะเอาอะไรทำสถิติเหรอ

คือเมื่อคืนกูกับแฟนแบบ ค่ะ

เออ เออ อันนี้ ดีอันนี้ดี นึกออก ไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับทำ นานไม่ทำนาน

สวยสับแต่ว่าเคยลุกเหรอคะ?
เคยค่ะจริงหนูได้มาลองตอนแบบก่อนทำนม
หนูก็ลองกับผู้ชายหนูก็เลยบอกว่าหนูขอลองลุกได้ไหม

หนูก็เลยบอกเออเดี๋ยวโอนให้พันห้า

ถามว่ามันรู้สึกดีไหมหนูมีความรู้สึกว่าก็โอเคอะ
ถูกกระทำเรามีความรู้สึกว่าอุ้ยมันแบบมันเลิศอะบางคนเขาไม่ทำอะไรเลยก็มีอะนึกออกปะเห็นเราเป็นแค่ที่ระบายอารมณ์แล้วมาถึงแล้วแบบว่า อมให้หน่อยดิ หนูก็ จะแบบว่าอ๋อ time to say goodbye ค่ะเชิญค่ะ อ้าวแม่คนเราจะมาทำอะไรกัน อ่า อ๋อเหรอ
ก็ต้องฟินไปด้วยกันอีดอกไม่ใช่กะหรี่อยู่ดีจะแบบ เฮ้ยทำให้หน่อยดิจะมานอนเฉยๆนู่นไปซื้อค่ะอีดอก หนูเชิดเลยหน้าหุ่นสับทำมาขนาดนี้อีดอกหิวกูหน่อย เชิดแบบนี้ด้วยอะเคยเสียตายที่สุดเพราะว่านัดจริงไหมคะ ก็ไม่ถือว่าเฉียดตายหรอกแม่แต่กลัวตายมากกว่า คือต้องบอกว่าเป็นช่วงเขา ยังไง
ว่าช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเป็นช่วงที่แบบสวยมากผู้ชายเยอะมากคนหล่อเนี่ย เราจะตัดออกเลยถ้าสมมติว่าคนหล่อเนี่ยเป็นแฟนได้ แต่ถ้าสมมติว่ามีเพศสัมพันธ์เพื่อให้ให้หายเงียนเนี่ยคนหล่อไม่ตอบโจทย์หนึ่งคนหล่อเนี่ย อืม
เกิดมารู้ตัวว่าตัวเองหล่อเพราะว่ามีคนบอกตลอดว่าเขาหล่อ เรื่องบนเตียงเนี่ยเขาจะแทบไม่ทำอะไรเลยอ่าถูกปะล่ะ อีคน หล่อมันชอบไม่ทำอะไรแต่ถ้าเป็นหมา เป็นลาบเป็นก้อยอีดอกอ้อยถูกปะล่ะ มัน เลีย มาตั้งแต่หน้าประตูอ่า เออเหมือนโกรธยังไงอะยังไงอะ ลาบ ก้อย เออแสดงว่าเราเลือกลาบก้อย บ้านเลย คือเราเลือกลาบก้อยแล้วในช่วงหนึ่งเราติดลาบก้อย
จนเจอคนนึงมันจะมียุคหนึ่งที่อาร์ตี้ตอนเด็กๆแล้วหล่อมากอะ
ตี้อาร์ตี้อาร์ตี้ธนชาติ feel นั้นเลยแต่แค่แบบสักเลิศ
กูไปปุ๊บก็โทรบอกว่าเออเธออยู่แล้ว เอ อ่า
หอพักไหนคอนโดไหนมันจะมีตึกอยู่ฝั่งนี้แล้วก็มี
แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าสะพานข้ามถนน

หนูถามว่าตรงตีนสะพานมันไม่มีอะไรอะ

มันเป็นสลำที่มันเป็นบ้านคนอะ
เหมือนในหนังเรื่องทองเนื้อเก้าเลยอะ

ไก่มาก แล้ว

แต่ละซอยบ้านคนหน้าบ้านคนมันติดกันอย่างนี้เลยอะพี่ แจ๊ค เออ เออเออ

ประมาณตีสองตีสามหนูเพิ่งกลับมาจากร้านเหล้า
เดินไปอะมันก็จะมีคนนั่งอยู่หน้าบ้านอะ

กูกลับไปตัวคนเดียวที่ไม่ได้มากับไอ้นี่

เฮ้ยพาใครมา

เชื่อปะในห้องที่มันนอนไม่มีอะไรเลย
นอกจากฟูกอันเดียวแล้วก็เป็นห้องโล่งๆ
เอายังไงดีวะขอมันกลับมันจะโกรธกูปะวะ

ทำไงล่ะแม่หนูก็นั่งอยู่มุมห้องอย่างนี้นั่ง

มันจะได้รู้ว่าที่สุดท้ายที่กูอยู่อยู่ที่
เข้าใจวะยังไม่ทันส่งเลยแม่
ผู้ชายดึงขาหนูไปแบบฟูบอย่างนี้

แล้วก็แบบทำทำแล้วมันก็ไม่เสร็จ

ตีสองจนจนตีสี่หนูอยู่อย่างนี้

อะไรเนี่ยโวยวายหน้าบ้าน อีกคน

แล้วเหมือนคนในนั้นอะเขาออกไปทำงานมันบอกให้เดินตามคนพวกนี้ไปตอนแรก
ก็เดินตามพี่คนหนึ่งไป แล้วมันเป็นซอยที่ไม่มีแยกนะเดินตามพี่
มันเปื่อยปุ๊บเริ่มมีเพิ่มมา
กูแบบเฮ้ยคืออะไรอะคืออะไรอะ
แล้วไปเจอกำแพงเว้ยกำแพงที่เขาทุบเป็นรู เออ

มอดออกไปเหมือนเป็นแถวมอเกษตรหรืออะไรสักอย่างเป็น

ไหนก็พูดแล้วก็เตือนภัยคนนั้น
เอางี้ละกันถ้าไม่อยากอายตายที่บ้านดีกว่า

ถ้าสมมุติเรานัดมาผู้ชายที่บ้านผู้ชายปล้นที่บ้านผู้ชายแบบทำร้ายร่างกายหรือเราตุยไปที่บ้านเนี่ย
เขาจะได้รู้ว่าเราไม่ได้ล่านเราไม่ได้ถ่อเอาตัวเองไปให้เขาทำถึงที่

เราให้สำนวนกับตำรวจว่ามันมาป้นเราก็ได้นึกออกปะ
แต่ถ้าเราไปนู่นเท่ากับเราตายนู่นเพื่อนก็เมาแล้วอุ้ยอีนั่นไปหาผู้ชายตายเลย
เออแต่ว่าก็ต้องเขาเรียกอะไรก็ต้องคัดกรองหน่อยเนาะ
พูดถึงเรื่องราวความรักดีกว่าเห็นบอกว่าเคยแบบเสียน้ำตาให้ผู้ชายมาสองคนแล้ว
เสียน้ำตาตรงที่แบบวันนั้นหนูไปกินเหล้าเมามากแล้วหนูตื่นมาเจอเขานั่งอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เลยแบบ ออกไปจากชีวิตได้ไหมมันกังวลอยู่กับแค่เรื่องเนี้ย
แล้วหนูแบบไม่สามารถโฟกัสงานที่ตัวเองทำได้
เพราะเขาเป็นคนคนแรกที่ทำให้หนูรู้จักคำว่าคอนเทนต์ทำอันนี้สิทำอันนี้สิอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ

ใช่ ถ้าเขามีแฟนอะกูจะต้องเสียใจมากๆแน่เลยอะแต่ก็ไม่อยากเป็นแฟนเขาด้วยออกปะ
คนที่สองคืออันเนี้ยอยู่ดีๆอะกลายเป็นโหมดที่หนูกลายเป็นคนงองแงมากแบบขาดไม่ได้เลยอะ เออ

แม่ฟังนะไปต่างจังหวัดก็นอนกอดกัน

เพื่อนกันเธออย่าทำอย่างนี้เราเป็นเพื่อนกัน

หนูก็ด่าไปเลย กูแก้ผ้าให้ขนาดเนี้ย
เอากูเลยเอางี้ดีกว่ามันหลายเดือนแล้ว

เข้าใจปะ เคยทิ้งผู้ชายจนเขาร้องไห้

คนดูจะเป็น feel แบบสวยมากอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูอะพยายามเลิกมาหลายรอบแล้ว
หนูต้องไป เอากับอีกคนนึง

เพื่อให้คลิปมันไปเด้งในโทรศัพท์มัน

เหมือนหนังตอนเด็กมันปลูกฝังว่า
กระเทยมันโดนทิ้งกระเทยมัน เพลงสุด่ ท้าย ใช

มันเลยทำให้เรากลายเป็นคนชอบเอ๊ะ

คนที่เขารีบทำงานแล้วรีบกลับมาหาเราอะ

ให้เรานอนแขนได้ทั้งคืนจนปวดแขนอะ อ๋อ

แม่เดี๋ยวนี้เขาก็ชอบคนแก่ก็มีทรงคุณแม่

เรายังชอบทรง daddy เลยเห็นไหมล่ะ

คือแบบว่ามาฟังมิ๊กเต็มแล้วคือแบบ

จริงกระเทยสามคนที่จะต้องแบบ

แต่ก็ไม่สามารถสู้แจ็คกะลีนได้

กระเทยที่ออกทีวีเยอะที่สุด

แจ๊กกะลีน on air ทุกวันทุกวินาที

บนประเทศไทยสัมภาษณ์ดาราแบบนี้

แต่เราแต่งตัวสวยเกินนักข่าวทุกคน
เหมือนพร้อมว่าแบบกล้องจับฉัน

โอ๊ย

เอามาสุดฤทธิ์สุดเดชวันนี้เป็นไงบ้างคะ

หนูไม่เคยเห็นใครถามเองตอบเองเยอะขนาดนี้

เออแต่พี่ก็สนุกมากกว่าอีกนะ